เพราะถ้าเป็นหนี้แล้วไม่ใช้มันจะเป็นแบบผู้ชายคนนี้นะคะ
ผู้ชายคนนี้เป็นหนี้แต่อัดคลิปท้าทายเจ้าหนี้

แล้วเดี๋ยวค่อยดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขานะคะลองไปดูค่ะ
ฝากถึงไอ้เอ็มออนิวหน่อยนะ
มึงบอกว่ากูไปสแปมคลิปมึงเหรอ

ถ้ามึงอยากได้ตังค์มึงมาเอากับกู
มึงมาคนเดียวนะรามอินทา
และไม่ต้องให้คนนู้นคนนี้มาทำคลิป
มึงกับกูเนี่ยแค่สองคน

มึงอยากได้ตังค์มึงมาเอากับกู

ทำเป็นพูดทำเป็นฟ่งทำเป็นฟิน

ถ้าดูแค่คลิปนี้นี่ดูไม่ออกเลยนะว่านี่คือลูกหนี้

นี่ลูกหนี้นะเนี่ย เอ็มไปไหมเอ็มไปไหม
คลิปนี้ให้เจ้าหนี้พร้อมโลเคชั่นย่านรามอินทรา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

เด่นบอกให้มาคนเดียวอยากได้ตังค์มาเอากับกู

แม้แค่นี้ทำเป็นบงคงบุญคุณ
นี่เอ็มดึงมือเลยนะบอกสดเหรอสดเหรอ

เดือดจัดเลยนะคะแล้วบอกถ่ายคลิปไว้

จนสุดท้ายเด่นต้องบอกว่าพอแล้วเอ็มพอแล้วไม่ไหวแล้ว ตายแล้ว
นี่ไงคะ คือเอ็มบอกปากแจ๋วมากใช่ป่ะ สดมากใช่ป่ะ ทั้งกระทืบ ทั้งเอารองเท้าตบปากสุดท้ายมีคนมาห้าม
เด่น อัดคลิปต่อ ดูต่อไหม เอาเหรอ อุ้ยนี่ยังอัดคลิปอีกเหรอขนาดนี้ โดน

ข้างปากข้างในแตก แผลเต็มตัวเลย ใช้ไม้เบสบอลตีผม กระทืบผมมาสองคนกระหน่ำผมอย่างเดียวเลย
แล้วบอกตัวตัว ดูลูกผู้ชายเขาทำกันแบบนี้ ก็คิดดูเอาแล้วกัน นี่แผลเต็มตัวเลย
คิดดูเอาละกันพี่อุ๋ย บวกกัน นั่นแผลหรือลายศักดิ์น่ะ

เฟซบุ๊คเจ๊ม้อยวีพลัสโพสต์เอาไว้บอกแฮชแท็กเป็นหนี้เขาแล้วไม่จ่าย
ท้าทายเขาให้มาเจอแล้วเป็นยังไง
บวมทั้งหน้า นักเลง ตัว จริงเด่นบางพลัดดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะจบไม่สวย ดู ลูกผู้ชาย เขาทำกันแบบนี้

นี่ก็ดุดันไม่เกรงใจใครเลย ไม่เกรงใจใครเลยค่ะ
นี่ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยนะพี่อุ๋ย
ส่วนใหญ่เทไปทางฝั่งเอ็ม

ไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงจริงในทุกกรณี
และก็ไม่สนับสนุนให้คนเป็นหนี้แล้วไม่ใช้คืนด้วย
คือจะมีไม่มีไม่มีจ่ายมากจ่ายน้อยยังไงคุยกันดี
คือเราเป็นหนี้ เวลาไปยืมเงินใคร

เราต้องคิดนะว่าตอนเราไปยืมเราไปด้วยท่าทีแบบไหน
เราบอกอะไรเข้าไปแล้วตอนจะให้เขาเอาเงิน
เวลาไปยืมเงินไปถึงที่ เวลาจะคืนเงิน
อยากได้เงินมาเอาตรงนี้นี่เดี๋ยวส่งโลให้มาเลยตัวตัว

เขายกหนี้ให้หรือเปล่าไม่รู้นะเล่นสน่วมเลย

นะ ค่อย คุยกัน ค่อยๆพูดค่อยๆจาเอาทุกผู้ชม